วัยรุ่นสองกลุ่มคุณผู้ชมค่ะแล้วเราจะได้ยินเสียง
มีผู้ชายพูดด้วยนะคะผู้ชายเนี่ยยืนคุมเชิงอยู่แล้วบอกว่าไม่ยุ่งเรื่องผู้หญิงนะคะ
สองกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มหนึ่งอยู่บางพลีอีกกลุ่มหนึ่งอยู่พระประแดง
ก็ยกพวกต้องเรียกว่าลุมกันเนี่ยแหละค่ะนะตะลุมบอลกันนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสียงผู้หญิงที่เราได้ยินเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้
อยู่ใต้สะพานข้ามคลองวัดหลวงหน้าวัดกลางสมุทรปราการค่ะ
ตำรวจต้องไปเลยค่ะไประงับเหตุแล้วก็ช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
ทางฝั่งบางพลีเนี่ยได้รับบัตรเจ็บสามคนคือนางสาวพันธ์นางสาวเอิม
ก็เจ็บที่ใบหน้าและลำตัวนะคะส่วนนายพรนิ้วขวาถูกมีดฟันนะคะ
นางสาวพันธ์บอกว่ามันมาจากปัญหาที่กลุ่มผู้หญิงที่มีเรื่องเข้าใจผิดกัน
งานวันเกิดของเพื่อนสามวันที่แล้วเธอมีปัญหากับ กลุ่มผู้หญิงฝั่งพระประแดง
เพราะว่าคู่กรณีหาว่าพันธุ์เอาไปพูดในทางเสียหายนะคะ
ก็ไม่คิดว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยจะพาทั้งชายและหญิงมารุมทำร้ายกันนะคะ
ส่วนอีกอีกด้านหนึ่งนะคะอันนี้คือกลุ่มพระประแดง
บอกว่ามาจากอีกฝ่ายนึงนั่นแหละที่หึงหวงเพราะว่าทางฝ่ายตนเองไปหยอกล้อกับแฟนเขา
แล้วก็เลยเอาไปพูดในทางเสียหายจริงแล้วเขาแค่ทักไปถามว่ามีอะไรไหม
อีกฝ่ายก็ไม่พอใจก็เลยมีเรื่องกันนะคะ
ตอนเกิดเหตุฝ่ายตรงข้ามบอกให้ผู้ชายรออยู่หน้าปากซอย
พอเริ่มเห็นว่ามีผู้ชายมาเกี่ยวข้องด้วยก็เลยโทรบอกพี่แล้วก็พากันมานะคะ
นี่แหละค่ะก็เป็นเหตุที่ทำให้เกิดการตะลุมบอลนะคะ

เขาหาว่าหนูไปด่าเขา ไอ้คนที่ตบหนูอะค่ะ ใคร ผู้หญิงเหรอ อ่าผู้หญิงเหรอ อ่า ใช่เนี่ย

เรื่องอะไร เขาบอกว่าหนูไปด่าเขาอะหนูยังไม่ได้ด่าเลยอะ แฟนกับพี่เนี่ยโดนค่ะตอนนี้ แล้วโดนแล้วโดนโดนอะไรบ้าง ทั้งต่อยทั้งตบแล้วก็ทั้งเอามีดฟันกับปืนจี้ค่ะ มีค่ะมีทุกคนเลยค่ะ มาเป็นร้อยอะค่ะเขาตามรถนี้เขาก็โทรตามเพื่อนมาเรื่อยๆ มีมีปืนด้วยเหรอ แล้วเขามากี่คน
ถ้าให้หนูคิดนะหนูว่ามันหึงที่ว่ามันหนูเห็นมันเห็นหนูเล่นกับแฟนมัน
แล้วมันเอามาพูดหนูก็เลยแค่ทักไป

ได้ยินจากมันอะมันอะไปกันเยอะ
แล้วมีหนูคนเดียวหนูก็เลยได้ยินว่าให้พวกไอ้ผู้ชายรออยู่ข้างหน้าซอย
หนูก็เลยบอกอ้าวไหนแม่บอกไม่มีผู้ชาย
ก็เริ่มสังหรณ์ใจแล้ว แล้วมันก็มาถึงที่

คนท้าเอง มันบอกว่ามันจะไม่จบมันจะตก
ก็สรุปว่าฝ่ายเราผู้หญิงห้าคน
ฝ่ายนู้นสองคนที่รุมตบตบกันตามคลิป

แล้วผู้ชายก็อีกชุดหนึ่ง
ผู้ชายชุดหนูแต่ว่ามาอีกชุดหนึ่ง อ่าใช่ ตำรวจก็บอกว่าต้องสอบทุกปากละค่ะสอบปากคำให้หมดทุกปากแล้วก็ไปตรวจสอบคลิปพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุหลังจากนั้นถึง